คุณผู้ชมคะมีข้อมูลจากคณะบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลค่ะ
แพทย์ประสิทธิ์วัฒนภาให้ข้อมูลเกี่ยวกับอาการของผู้ราชการ
จังหวัดสมุทรสาครนายวีรศักดิ์วิจิตแสงสีนะคะที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้านะคะ
ก็บอกว่าจากการติดตามอาการในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครมีอาการดีขึ้นค่ะ
ระดับออกซิเจนในเลือดดีขึ้นนะคะการทำงานของอวัยวะต่างต่างทั้งหัวใจ
ไตปริมาณของปัสสาวะถือว่าค่อนข้างจะปกติ ตอนนี้ยังต้องให้ยานอนหลับ
ปรับท่านอนในท่าคว่ำค่ะเพื่อให้กระบวนการไหลเวียนของออกซิเจนในเลือดดีขึ้น
วันนี้จะพยายามปรับเปลี่ยนท่านอนจากท่าคว่ำให้เป็นท่าปกติ
เพื่อดูการทำงานของปอดนะคะว่าฟื้นตัวได้ดีหรือเปล่า
จากนั้นมีการติดตามการทำงานของปอดอีกประมาณ สองถึงสาม วัน
คาดว่าก็น่าจะสามารถถอดเครื่องช่วยหายใจได้ซึ่งณตอนนี้ถือว่ามีแนวโน้มที่ดีขึ้นค่ะ
แล้วก็บอกด้วยว่าจากประสบการณ์การทำงานรักษาโควิดทั่วโลกเนี่ยนะคะ
ท่านอนมีส่วนสำคัญและสัมพันธ์กับระดับออกซิเจน
เพื่อให้มีพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนออกซิเจนได้ดีขึ้น และท่านอนยังมีส่วนช่วยประเมินการทำงานของเนื้อปอดที่เสียไปนะคะ
ว่าสามารถฟื้นตัวได้ดีขึ้นหรือไม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะ
จะมีการประเมินอาการได้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งจากนั้นถ้าอาการดีขึ้น
ก็จะลดปริมาณยานะคะแล้วก็ฝึกให้มีการหายใจด้วยตัวเอง
และคาดว่าภูมิคุ้มกันร่างกายของผู้ว่าก็จะค่อยๆเริ่มทำงานต่อสู้กับไวรัสได้ในสัปดาห์ที่สอง
ส่วนนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสาครก็คือภรรยาของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร
ชุติพรวิจิตแสงสีก็รักษาพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลสมุทรสาคร
ตอนนี้มีไข้ต่ำไม่น่าเป็นห่วงค่ะไม่มีอาการหอบเหนื่อย
แต่ก็ยังต้องติดตามอาการอย่างใกล้ชิดนะคะ
เพราะว่าในผู้สูงอายุถ้าปล่อยให้มีอาการแล้วก็ไม่รีบรักษา
เกิดภาวะปอดอักเสบก็อาจจะทำให้อาการรุนแรงได้
ขณะนี้ทั้งสองท่านก็เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระราชินี
และมีผู้แทนพระองค์จากสำนักพระราชวัง
เชิญดอกไม้พระราชทานมาเยี่ยมให้กำลังใจนะคะ
เนื่องจากทรงสนใจในอาการป่วยของท่านผู้ว่า

ทางสิริราชก็จะดูแลอย่างเต็มที่ค่ะ